นะคะเราได้ชมภาพบรรยากาศสุดหวานชื่นมื่นนะคะของคู่บอสบอยสิริชัยแอนอรดีไปแล้ว
ในพิธีสู่ขอแล้วก็แห่ขันหมากคุณผู้ชมนะคะ
ต้องบอกว่าเป็นคู่รักที่แบบเหมาะสมกันราวกิ่งทองใบหยกใช้คำนี้เลยนะคะ
เพราะสวยหล่อมากจริงคุณชอบชุดนี้เจ้าสาวมาก
คือมันสวยมันแบบมันปังอะเป็นวันที่ทั้งคู่มีความสุขในชีวิตที่สุดว่าก็ว่าได้นะคะ
กลุ่มของเขาเป็นอีกหนึ่งกำลังใจสำคัญ

คุณผู้ชมคะถ้างานไม่ใหญ่จริงอะ
จัดที่หอประชุมที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นไม่ได้นะคะ

ใช่ดูจากภาพคุณผู้ชมเราทั้งสามคน
ที่เป็นแฟนคลับเนี่ยมีความสุขมาก
ดีใจที่ทั้งคู่ได้ครองคู่กันนะคะ

สีไม่แดงไม่มีแรงแต่งจ้า
การ์ดเชิญชุดทำพิธีต่างล้วนแล้ว
มีแต่เรื่องราวมีสตอรี่ทั้งนั้นค่ะ
งานเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ย
เขาบอกเลยว่าโอ้โหมีความสุขมากจริงนะคะ
เขาบอกเลยนะคะว่าเจ้าสาวเนี่ยสวยมากยังกับเจ้าหญิง
แบ็คดรอปด้านหลังเนี่ยมันจะขนาดไหนอะ

เมตรนะ สูงมาก จริง มีทั้งรอยยิ้มนะคะ ทั้งเสียงหัวเราะแล้วก็ความซาบซึ้งใจตลอดทั้งงานเลยค่ะ

จริงนับไม่ถูกคุณผู้ชมนะคะ
ซึ่งทั้งคู่ก็ได้เปิดใจถึงความรู้สึกในวันที่สุดแสนพิเศษนะคะว่า

ขอบคุณทุกคนนะคะที่ร่วมยินดี
พร้อมส่งกำลังใจมาให้ในวันนี้ด้วยค่ะ

ก็พร้อมหน้าที่จะปั๊มทายาททันทีค่ะ
เพราะว่าอยากจะมีด้วยกันทั้งคู่เลยค่ะ
คุณบอสบอยบอกว่าอยากมีสี่คนด้วยนะ
มีแซวแบบว่าเจ้าสาวแบบนี้ค่ะ
ส่วนคำมั่นสัญญาทั้งคู่บอกนะคะว่าจะรักครั้งนี้
จะทำให้ครั้งนี้ความรักมีความสุขที่สุด

หนูคิดว่าไม่น่าจะใช่เรื่องบังเอิญ

เพราะว่าทุกอย่างดูลงตัวไปหมด

มันก็เป็นอะไรที่มันจะต้องจริงจังแล้วนะกับ
กับเรื่องของเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
แหวนก็สองวงที่ของเรานี่ฮะ
ที่แลกเปลี่ยนกันก็โมงละแปดแสนโมงละแปดแสนแสนบาท
แล้วก็มีบ้านบ้านและที่ดินที่ขอนแก่น

อยู่ตรงนี้แล้วชีวิตมันดีที่สุดแล้ว
ก็จะพยายามประคับประคองชีวิตที่ดีแบบนี้
ให้อยู่ได้ไปตลอดการครับ หวานซึ้งใจราวกับว่า
แบบเหมือนในละครในหนังเลยอะคุณผู้ชมนะคะ เราสามคนก็ขอแสดงความ
นี่กับบ่าวสาวด้วยนะคะแฟนๆบันเทิงไทยรัฐนะคะทั้งดูสดทั้งออนไลน์เนี่ยโอ้โหยินดีกัน มากมายเลยโอ้ โหแล้วโยนดอกมงดอกไม้เลยเฮ กันแบบสนั่นเลย อะ แล้วบอกเลย โอ้โฮ คนเยอะมาก เออ ค่ะ คนไปร่วมงาน สิ ต้องมีพัน ขึ้นนะ แขกอะ

สองคนเนี่ยพอแต่งเสร็จปุ๊บนะคะ วันรุ่งขึ้น นี่เพื่อนเพื่อนเจ้าสาวเพื่อนเจ้าบ่าวมาเลยเออดีมากนะคะ แต่งเสร็จทำอะไรหลายคู่เขานอน
เปล่าค่ะทั้งคู่เข้าสู่โหมดศิลปินค่ะ

วันนี้มีโชว์นะจ๊ะแสดงที่บางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
เอาเวลาไหนนอนนะแม่
อีกแล้วเห็นไหมแล้วเขาเปลี่ยนชุดเยอะมาก
แล้วก็ไม่ต้องนับแล้วนะคะว่าเขาหอมกันกี่ครั้งเท่าไหร่

เดี๋ยววันนี้ไปดูได้สดเลยเพราะเขามีงานแสดง

เออนะคะ